เรื่องราวเกี่ยวกับพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้นำเสนอเป็นพิเศษ อีกจุดหนึ่งที่น่าจะนำเสนอในที่นี้ก็คือ
เมื่อฉบับประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ที่ นำมาแสดง หลายจุดหลายมุม
ภาพประทับใจที่ผู้คนได้เห็นกันทั่วไปตลอดหลายทศวรรษคือ ภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสด็จพระดำเนินจุดต่างๆของประเทศไทย

แล้วเนี่ยจะทรงสะพายกล้องส่วนพระองค์ ไปทุกพื้นที่ แล้วก็แต่ละจุด ท่านก็ทรงถ่ายภาพ ด้วยพระองค์เองนะครับ
มุมมองและศิลปะส่วนพระองค์ในการถ่ายภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ ทุกผู้คนเนี่ยประทับใจนะครับ
แล้วมีการถ่ายทอดเรื่องนี้ออกไป
เรื่อยๆนะครับให้คนได้รับทราบ
อย่างเช่นเมื่อคราวน้ำท่วมกรุงเทพในปี สองพันห้า
ทรงถ่ายภาพจุดน้ำท่วมต่างๆไว้เป็นเรื่องที่จะทำแผน
ป้องกันน้ำท่วมในครั้งต่อไป
หรือภาพภูมิประเทศที่เสด็จไปเยี่ยม
ทรงพบเห็นอะไรที่เหมาะสม ในการที่จะสร้างฝายสร้างเขื่อนแหล่งน้ำนะครับ
ก็ทรงถ่ายเก็บไว้แล้วก็จัดเป็นหมวดหมู่มีหมายเลขประจำภาพ
ตลอด หกสิบห้า ปี ของการครองราชย์ในที่หนังสือพิมพ์นำเสนอในช่วงนั้นจนถึง ช่วงนี้นะครับ

ภาพฝีพระหัตถ์มากมายที่สะท้อนได้เห็นความผูกพันระหว่าง
พระเจ้าอยู่หัวกับคนไทยทั้งแผ่นดิน
ทุกแห่งที่เสด็จไปเยี่ยมเยือนนั้น จะมีประชาชนมารอเฝ้ารับเสด็จกันมากมายนะครับ
ขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงบันทึกภาพบันทึกเหตุการณ์ของราษฎร
ไว้อย่างละเอียดสะท้อนให้เห็นถึงความรักความห่วงใย
ใน พระมหากษัตริย์ที่มีต่อราษฎร นะ
พระปรีชาสามารถทางด้าน ถ่ายภาพนี้นะ
ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระองค์ทรงได้รับพระราชทานกล้องนะครับจากสมเด็จพระราชชนนี ค
สมเด็จย่าที่ประชาชนชาวไทยเนี่ย ประทับใจ
ทรงได้รับเป็นกล้องเล็กๆตั้งแต่อายุแปดขวบ
เป็นกล้องที่มียี่ห้อว่าโคโรเดตมิดเจ็ด
อันนี้เป็นประวัติศาสตร์
พระองค์ทรงเป็นศึกษาด้วยพระองค์เอง
เพราะเป็นกล้องลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมประเทศทำในประเทศอังกฤษ

จึงต้องใช้ความชำนาญเป็นอันมากในการถ่ายภาพ
ฉายภาพพระเจ้าลูกเธอพระเจ้าลูกยาเธอนะครับ มีภาพบางภาพที่น่าสนใจ
เป็นลักษณะของมือสี่มือ ประสานกันวางให้เห็นนั่นคือ ในภาพนี้คือทูลกระหม่อมทั้งสี่พระองค์นะครับ

จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนทีเดียวนะครับว่าในตอนเริ่มต้นก็ทรงถ่ายภาพทั่วไปถ่ายภาพในครอบครัว
ถ่ายภาพทูลกระหม่อมทั้งสี่พระองค์
ถ่ายภาพ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพระอิริยาบถต่างๆกัน
เป็นภาพที่สวยงามนะครับเป็นภาพของครอบครัว
เป็นภาพใน วัยเยาว์ของ พระเจ้าลูกเธอและพระเจ้าลูกยาเธอ
รวมกันบ้างแยกกันบ้างนะฮะ
มีรูปดีๆอย่างเช่นรูปสมเด็จพระบรมสมัยทรงพระเยาว์ทรงขี่สามล้อ
ประทับสามล้อด้วยพระองค์เอง
รูปสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในวโรกาสต่างๆนะครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นภาพที่ประทับใจแก่ผู้พบเห็นนะครับในความน่ารัก
แต่เมื่อหลังจากผ่านการทรงงานที่เป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญเนี่ย
กล้องถ่ายรูปของพระองค์ จะแปลเปลี่ยนหน้าที่จากภาพความสุขของครอบครัวเนี่ย
มาเป็นภาพเพื่อความ แก้ปัญหาความทุกข์ยากของราษฎร
เป็นเรื่องจริงเรื่องจังที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงใช้ กล้องส่วนพระองค์เนี่ย ไปบันทึกทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่ทรงประสบพบเห็นด้วยสายพระเนตร
แล้วก็มาจัดเรียงร้อยเป็นเรื่องราว เพื่อเป็นแผน ที่จะออกพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาให้แก่ทวยราษฎร์ทั้งหลายที่ลำบากยากแค้นให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
มีพระดำรัสไว้ที่น่าสนใจ
เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่ระบุว่า
การถ่ายรูปนั้นไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายรูปให้เป็นศิลปะหรือเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงอะไร
เป็นเพียงแต่กดชัตเตอร์สำหรับเก็บให้เป็นที่ระลึก
แล้วถ้ารูปนั้นดี มีคนได้เห็นแล้วก็พอใจ
จะเป็นการเผยแผ่ไปให้ความสุขแก่ผู้ได้ดู

หมายความว่า ให้เขาได้มีโอกาสได้เห็น
ทัศนียภาพที่เขาไม่ค่อยได้เห็น

เป็นการแผ่ความสุขให้เขาอีกทีหนึ่ง
ซึ่งเป็นจุดประสงค์ของการถ่ายรูป
สิ่งเหล่านี้นี่คือการสะท้อนศิลปะของการถ่ายรูปที่พระองค์ท่านเคยตรัสไว้
และต่อมาการถ่ายรูปกลับกลายเป็นเครื่องมือสำคัญ

ทรงบันทึกภาพทั้งหลายด้วยพระองค์เอง
แล้วก็จัดหมวดหมู่ จัดเรื่องราวเพื่อจะนำไปใช้ประโยชน์
ในการวางแผนโครงการต่างๆในการจัดการแหล่งน้ำ
ในการจัดการเกี่ยวกับการเกษตร
เพื่อให้ประชาชนของพระองค์ท่านเองอยู่เย็นเป็นสุข
นี่เป็นการสะท้อนให้เห็นถึง พระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีต่อประสบกนิกรชาวไทยอีกด้าน